ครัวค่ะยี่ห้อนกนางนวล

ผัดผัดผัดผัดผัดผัด ได้ ได้ เอาไว้

อันเนี้ยตักอะไรก็ได้แล้วราคาไม่แพงด้วย
กระบวยครับผมของนกนางนวลเหมือนกัน

อย่าเถียงกันเลยค่ะเข้าไปอ่านนางนวลข้างในเลยค่ะ
ไม่รู้เคยใช้หรือเปล่าสังเกตให้ดีค่ะ
เพราะว่าแต่ละแบบไม่เหมือนกันมีพลาสติกมีสแตนเลส
นะคะผสมกันไป ของอย่างนี้มันต้องเช็คโดยการดีด
ป่ะคะจะเช็คว่าอะไรดีไม่ดีต้องดีดเหรอคะ

จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ
นี้เนี่ยถึงมันจะไม่มีเสียงอะไรแต่มันของดีนะครับ

คุณคะต้องเลือกแล้วค่ะว่าอุปกรณ์ยี่ห้อนกนางนวลแบบนี้
แบบนู้นหรือแบบนั้นแบบไหนราคาถูกที่สุดคุณอ๊อฟสุพนัท

เพราะว่ามัน ดูมันเป็นวัสดุดีครับ ทำไมคะอ๋อ

งั้นมันก็ต้องเลือกสักอันเดาแล้วกัน สักอันเดี๋ยวผมไม่ให้อยู่แล้ว

เพราะว่า เหตุผลส่วนตัว
ไอ้ตัวนี้เนี่ยคนจะใช้ทอดไข่เยอะที่สุด

แล้วมันก็เลยดูจะเป็นสิ่งของที่ใช้เปลืองที่สุด ค่ะ
ใช้เยอะมันก็ยิ่งแบบเสียง่ายอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยทำราคาให้ถูกกว่าอย่างอื่น
ตะหลิวที่คุณเลือกว่าเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
จากอุปกรณ์ครัวยี่ห้อนกนางนวลราคาอยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยที่ทัพพีค่ะต้องแพงกว่าแปดสิบเก้าบาท

เก้าสิบเก้า เฮ้ยแพงกว่าเออเอาละ
และกระบวยต้องแพงกว่าแปดสิบเก้าบาท

ตะหลิวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ตอนนี้คุณสะสมแล้วค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะคุณอ๊อฟ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะ เอาล่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจาก

ห้าสิบมิลลิลิตรสองขวดราคาถูกและประหยัดที่สุด

แค่กระเจี๊ยบแห้งครับผมสี่สิบห้ากรัม
นี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่าสองหมื่นห้าพันบาท
ผลิตภัณฑ์ที่มีกระเจี๊ยบผสมอยู่ทั้งสามชนิดนี้
คุณอ๊อฟสุพนัทคะชนิดไหนราคาถูกที่สุด

เดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยอะไร

โอ้โหคุณไม่เห็นคุณหันหลัง

คุณออฟคุณเคยทานกระเจี๊ยบมาก่อนไหม
เคยครับ คุณแม่ชอบมากเลย ใช่ครับ ผมแล้วก็ ถามว่าแบบเขียว น้ำกระเจี๊ยบเหรอฮะ อืม
อันเนี้ยผมเดาว่า ไม่ไม่ถูกนะนี่ไม่ถูกนะ

ไปกินตามร้านอาหารอย่างเงี้ยพอเขาให้มาเป็นขวดปั๊บ
ผมว่ามีห้าสิบอะ จริงเหรอ?
มันไม่ยากสำหรับผมอยู่แล้ว เลือกอันนี้แล้วกัน
กระเจี๊ยบแห้งนะคะงั้นเป๊กจะเฉลยที่พรีโก้ค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรสองขวดที่คุณอ๊อฟสุพนัทไม่ได้เลือก

กลิ่นกระเจี๊ยบและเบอร์รี่รวมที่คุณอ๊อฟไม่ได้เลือก

และอันสุดท้ายนี่ค่ะกระเจี๊ยบแห้ง

นะคะต้องถูกกว่าสามสิบหกบาทค่ะ
และกระเจี๊ยบแห้งที่คุณอ๊อฟสุพนัทเลือก

ต้องถูกกว่าดิ ถูก กว่า ถูกกว่ามา ถูกกว่าไหม ถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่า

กระเจี๊ยบแห้งเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

หายใจเข้าและหายใจออกค่ะคุณอ๊อฟสุพนัท
จะถามคุณว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ไล่และกำจัดยุง
อันแรกค่ะเป็นชิลท็อกพาวเวอร์การ์ดค่ะ
กำจัดยุงนะคะกลิ่นลาเวนเดอร์

คือเปิดไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาระเหย
ชิลให้กลิ่นแบบกระจายไปเต็มห้องคนสูดได้
และอันที่สามนี้ค่ะเป็นไม้ตียุงแบบพกพา

นี่คือคำถามข้อที่หกของคุณอ๊อฟค่ะ
คำถามข้อนี้มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
คุณอ๊อฟคะผลิตภัณฑ์ไล่และกำจัดยุงทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะ คุณคะ อะไรดีจ๊ะ แบบส เปรย์ จ้ะ เออ นี่น่า รักดีอันนี้น่ารักนี่น่ารักทั้งนั้นเลย
แบบปรับอากาศหรือว่าแบบตี
บอกว่าอันเนี้ยชอบสุดใช้มากที่สุด ค่ะ

ป้าแป๊ะ นี่แหละครับ ชอบมากเลยแบบนี้

เฮ้ยงั้นที่บ้านผมมีผมจะกว้างทิ้งให้หมดเลย ช่วงนี้กำลังช็อตเออ กลัว

ไม่ได้ฉีดหน้าครับ ค่ะ

ก็ต้องเปิดบ้านแล้วก็ปิดมุ้งรวดเพื่อให้กลิ่นระเหย
เปิดพัดลมไล่อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะอ่านฉลากข้างขวดก่อนนะคะสำคัญถูกต้อง ครับ
ผมเลือกแล้วผมเลือกแล้ว ค่ะเลือกว่า

นี่คือสินค้าที่คุณอ๊อฟสุพนัทไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

เก้าสิบสี่บาท ค่ะ
ราคาต้องถูกกว่าเก้าสิบสี่บาทและราคาอยู่ที่

ไม้ตียุงต้องแพงกว่าแปดสิบเก้าบาท

ไม้ตียุงแบบพกพาราคาอยู่ที่
แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

แพงสุดเลยเหรอ?
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น บาท
ถ้าคุณหยุดสามหมื่นห้าไปให้คุณครึ่งหนึ่ง

ทำไมกล้องขวาเยอะกว่าบอกไปเลยไปเลยไป

คุณต้อง ไปต่อใช่ไหม เอ้า งั้นไปต่อครับ ไป ไปต่อค่ะ
ไปต่อค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็นห้าหมื่นบาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นี่ไอ้ตัวดีไปไหนเนี่ย อะไรกัน โอ้ย
พี่บิ๊กเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะปรับขยายร้านให้เราใหญ่กว่านี้อีก เหรอ

ขยายลูกค้าเข้ามาดีกว่าไหมกูว่า

มาอีกแล้วลูกค้าร้านเรามาแปลกตลอดเลย

และคำถามข้อที่เจ็ดของคุณอ๊อฟคืออะไร
ช่วงหน้าสนุกแน่นอน